ตามประเด็นที่คุณผู้ชมกำลังให้ความสนใจประเด็นของพรีมายานะคะซึ่งก็ปรากฏว่าวันนี้ตำรวจจับกลุ่มเครือข่ายธุรกิจเสริมความงามพรีมายาเพิ่มอีกสิบเอ็ดคนนะคะสิบเอ็ดคนนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยถูกดำเนินคดีนะคะฐานหลอกลวงตามพรบคอมพิวเตอร์กรณีที่มีการชักชวนทำธุรกิจโดยอ้างว่าลงทุน หกพัน ได้ สิบห้า ล้านภายใน สาม เดือนค่ะ
ต้องบอกวันนี้นักข่าวไปกันเยอะเป็นกองทัพเลยคุณผู้ชมคะจะไปสัมภาษณ์นะคะขณะที่ตำรวจสอทคุมตัวนางสาวรัชนันเมืองประเทศหรือว่าน้องนิ่ม
กว่าล้านคน แล้วก็มีเพื่อนในวงธุรกิจสินค้าพรีมายารวม สี่ คนนะคะ นี่เป็นช่วงตอนที่ตำรวจเนี่ยนำตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการ ห้า สอท.
นิ่มเนี่ยถ้าจำกันได้จะเป็นคนที่อยู่ในคลิปที่ไปซื้อรถหรูแล้วก็มีการระบุบอกเนี่ยทำธุรกิจด้วยเงิน
หกพัน คุณผู้ชมจำได้นะคลิปนี้ที่เป็นประเด็นต้นเรื่องเลยแหละนะคะ
ลงทุนทำธุรกิจด้วยเงิน หกพัน เพียงแค่ สาม เดือนทำกำไรได้ถึง สิบห้า ล้านบาท
เนี่ยค่ะแล้วก็พอคลิปเนี่ยพอเผยแพร่ไปก็มีทั้งคนตกตะลึง
มีทั้งคนสนใจอยากจะสำเร็จแบบนี้บ้าง
แต่บางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่าธุรกิจอะไรทำไมถึงสร้างเงินได้รวดเร็วแบบนี้
แล้วก็เป็นที่มาของการติดตามพรีมายานี่แหละค่ะ
และถึงแม้ว่าเกิดกระแสดราม่าตั้งคำถามถึงธุรกิจนี้นะคะ
แต่ว่ากระแสของน้องนิ่มในฐานะผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์พรีมายา
คือก็ทำให้เธอโด่งดังกว่าเดิม
ไม่ใช่แค่ซื้อรถแต่พอเธอรีวิวบ้านพักที่เคยถูกตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมขายของได้กำไรมหาศาลแต่บ้านพักดูไม่สอดคล้องกันเลย
นี่ค่ะสุดท้ายเธอก็รีวิวบ้านหลังใหม่
เนี่ยค่ะนะคะหลังจากที่ปรับปรุงเสร็จนะคะ
นี่คือน้องนิ่มนะคะน้องนิ่มกับผู้ต้องหาอีกสามคน
ทั้งหมดถูกจับกลุ่มที่ภาคใต้
ซึ่งทั้งหมดก็สีหน้าผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า
ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะคะยืนยันว่า
ธุรกิจที่เธอทำในฐานะแม่ทีมตัวแทนจำหน่ายสินค้า
ทำเงินได้สิบห้าล้านจากการลงทุน หกพัน บาทจริงค่ะ
พี่พี่ตำรวจค่ะขอโทษ ไม่กังวลอะไรค่ะ เพราะสิ่งที่นิ่มทำไปก็แค่ทำธุรกิจเลี้ยงครอบครัว เรากังวลอะไรไหม
ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจก็แยกสอบสวนสอบปากคำเป็นราย

การได้มาซึ่งผลกำไรการออกแคมเปญชวนเชื่อ
ซึ่งเบื้องต้นมีผู้ถูกออกหมายจับรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน
แล้วทุกคนก็ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะคะ

เรื่องของการติดตามผู้ประกอบธุรกิจการจำหน่ายสินค้า
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนออนไลน์หรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่าง
นายลวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่า
ในรูปแบบดังกล่าวมีขั้นตอนการตรวจสอบ
หน่วยงานในสังกัดเพื่อติดตามข้อมูลบุคคลว่า
ทำธุรกิจขายอะไรขายอย่างไรมีรายได้เท่าไหร่
เนื่องจากการชำระภาษีเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ
ส่วนกรณีดังกล่าวหน่วยงานก็มีการติดตามตรวจสอบแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีกระแสสังคมให้จับตารอการ
เปิดผลประกอบการของพรีมายาในปีนี้
หลังจากข้อมูลระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
รายได้รวม สามสิบสาม ล้าน ได้กำไร แปด ล้านบาท
แต่ในปีหกห้าที่ผ่านมาน้องนิ่มได้เปิดเผยว่า
ลงทุน หกพัน ทำธุรกิจ สาม เดือน ได้กำไร สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งถ้าดูแค่ยอดกำไรของน้องนิ่มเพียงคนเดียว
ก็คาดว่าพรีมายาก็กำไรเกินปีหกสี่ทั้งบริษัทแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูการเปิดเผยรายได้การประกอบการของพรีมายา

คุณผู้ชมครับเรื่องของพรีมายามันไปพีคตรงนี้อีก
พีคตรงไหนอะ มีคนไปเห็นนะครับเป็นนัก ร้องลูกทุ่ง สาว ใช่แล้ว ค่ะพี่ใบเตยอา สยามนี่เอ
คุณใบเตยอะ นะฮะเนี่ย ครับ เป็น ลักษณะ คือ ไปร่วมลงทุน คลินิกสาขาที่สองของเมย์เนี่ยก็จะมีพี่ ใบเตย อาสยามนะคะที่ร่วม ธุรกิจ ด้วยค่ะ
กับเมพรีมายาทั้งที่เธอเนี่ยยังมีความเกี่ยวข้อง
โอ้โหคนพูดถึงกันเยอะเลยครับลองดูคลิปนี้หน่อย ใช่แล้วค่ะ พี่ใบเตยอาสยามนี่เองนะคะ คลินิก
ที่สามของเมย์เนี่ยก็จะมีพี่ใบเตยอาสยามนะคะ ที่ร่วมธุรกิจด้วยค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะ ลงทุนถึงหลักร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เป็นความตั้งใจของหุ้นส่วนทุกๆคนนะคะ สาขาใหม่จะบอกว่ามี ห้า ชั้นเลยค่ะ ทุกคนก็ทำศัลยกรรมครบวงจ
อนนะคะ พี่ใบเตยตัวจริงน่ารักมากค่ะ เป็นคนรักสวยรักงาม
ไม่ต่างไปจากเมย์เลย เอาเป็นว่ารอติดตามนะคะ เปิดเดือนมีนานี้แล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือหน้าตาหุ้นส่วนของเมย์ทุกคนค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คลิปที่ผมพูดถึงและคลิปที่สังคมออนไลน์
เขาเข้าไปตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามกันเพียบเลย เมื่อเมพิชรีตันติวิทย์
หรือว่าเมพรีมายาเนี่ยกับใบเตยสุธีวันนะครับถ่ายคลิปเปิดตัวทำ
ธุรกิจระบุว่าเป็นธุรกิจเสริมความงามมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท
ไม่เพียงเท่านั้นคลิปของเมพรีมายาและใบเตยเนี่ยยังร่วมเฟรมกัน
แบบยกทีมสองคู่สามีภรรยาใบเตยคุณแมนและเมย์กับแซค
ร่วมทุนทำธุรกิจนับร้อยล้านร่วมกัน
แมนกับแซคสามีของทั้งคู่ก็ยังไปร่วมรีวิวด้วยครับ
ประเด็นประเด็นของใบเตยกับแมนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเกิดการตั้งคำถามว่า
ธุรกิจดังกล่าวเป็นการร่วมทุนกันในช่วงไหนเนี่ย
เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งใบเตยและสามีเนี่ย
ขณะที่เมพรีมายานะครับ ก็เพิ่งจะยื่นขอประกันตัว
หลังจากถูกจับกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับมามอบตัวเมื่อวานนี้
ตำรวจเตรียมตรวจสอบนะครับข้อมูลเส้นทางการเงิน
จากการทำธุรกิจว่าเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่
แม้คดีที่ถูกแจ้งข้อหาคือหลอกลวงประชาชน

เมพรีมายาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ชี้แจงกรณีที่ถูกจับกลุ่มเนื้อหาคร่าว
ระบุว่า ขอบคุณทุกคนที่รักกันให้กำลังใจกัน
เธอเป็นคนสู้ชีวิตหาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี
ผ่านมาเจ็ดปีสิ่งที่เสียไปคืนมาไม่ได้ไม่มีอะไรง่าย
วันนี้เข้าใจความหมายของคำว่าอุปสรรคที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
ยืนยันว่าไม่มีใครกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยงทำสิ่งไม่ดี
เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปเหมือนที่ผ่านมา
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนี้เองคุณผู้ชมครับเมย์โพสต์อีกบอกว่า
การนำเสนอเรื่องดังกล่าวถือว่าเกินจริงไปมาก
และเชื่อว่าเป็นการตั้งใจทำลายชื่อเสียงให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ย้ำความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
คุณผู้ชมครับกระแสพรีมายาในสื่อออนไลน์เนี่ย
เกิดความตื่นตัวสนใจกันอย่างมาก

บางรายโพสต์ติดตลกบอกว่า
นิ่มคือผู้เปิดประตูไปสู่สถานการณ์เครียดให้เมย์
จนชาวบ้านตำรวจรู้จักแบรนด์พรีมายา

ลงทุนเงิน หกพัน บาท สาม เดือนกำไร สิบห้า ล้านบาทน่ะ
กลายเป็นไวรัลที่โซเชียลนำมาโพสต์ในเชิงขำขัน

ลงทุน หกพัน ล้าน สามเดือนเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หรือลงทุน หกพัน ได้ สิบห้า ล้าน
แต่ลงทุนกับฉันได้๑๘๐บาทหรือ๑๗๙บาท
จนมีคนเข้ามากดขำขันกันมากมายฮะ
ต้องดูต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่เกี่ยวข้องจะขำออกหรือเปล่าครับ